วันนี้วันสำคัญทางศาสนาด้วยวันวิสาขบูชาครับ
เชื่อว่าหลายท่านคงจะตื่นไปทำบุญกันตักบาททำบุญกรวดน้ำรับศีลพรเรียบร้อยแล้ว
ก็อย่าลืมที่จะมาติดตามข่าวในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์
แล้วก็สามารถพูดคุยกันได้ผ่าน ไลน์ Official ของไทยรัฐทีวี
วันนี้นอกจากจะเป็นวันพระใหญ่แล้วยังเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญด้วยนะครับ
ก็คือวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนั่นเองนะครับ
วันนี้หลายคนจะเดินทางมีทั้งไปท่องเที่ยวไปทำบุญตักบาท
ล่าสุดครับทางด้านของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีครับ
วันนี้ก็นำข้าราชการและประชาชนทำบุญตักบาทถวายเป็นพระราชกุศล
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมกับภริยา
เป็นประธานในพิธีทางศาสนาทำบุญตักบาทพระสงฆ์หนึ่งร้อยสี่สิบหกรูป
ถวายเป็นพระราชกุศลณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงครับ
เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
โดยมีคณะรัฐมนตรีประธานวุฒิสภา ตัวแทนเหล่าทัพ
หัวหน้าส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วมพิธีนะครับ
ก่อนที่จะมีพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลในช่วงค่ำวันนี้
นอกจากนี้ครับคุณผู้ชมพลเอกประยุทธ์เนี่ยให้สัมภาษณ์
หลังจากเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาท

โดยนักข่าววันนี้ก็สอบถามถึงความเป็นห่วงต่อสถานการณ์บ้านเมืองในตอนนี้
พลเอกประยุทธ์เนี่ยบอกว่าห่วงบ้านเมืองทุกวัน

เพื่อให้ประเทศและประชาชนปลอดภัยแข็งแรง
ในฐานะที่ยังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่

ส่วนกรณีที่พักก้าวไกลเรียกร้องให้แสดงสปีริต

พลเอกประยุทธ์ตอบกลับมาบอกว่าไม่ได้มอง
มองว่าเขาไม่ค่อยคิดไม่ค่อยเข้าใจมั้ง

แล้วถามต่อไปอีกว่าการกดดันเช่นนี้ทำได้หรือเปล่า
พลเอกประยุทธ์ตอบสั้นบอกว่า
ไปคิดเอาเองแล้วก็ขึ้นรถออกจากสนามหลวงไป
นี่คือภาพบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ

อนุสวรีท้าวสุรนารีครับลานคุณย่าโม
ผู้ว่าโคราชนำข้าราชการพี่น้องประชาชน
ร่วมพิธีทำบุญตักบาทข้าวสารอาหารแห้ง
พระภิกษุสงฆ์มี สี่สิบหก รูปนะครับ
เนื่องในวันสำคัญทางพระศาสนา
และโอกาสในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีครับ
ที่อุทัยธานีครับในอำเภอหนองฉาง
นำชาวไทยเชื้อสายมอนพร้อมใจกันวันนี้
น้องชมพู่คุณผู้ชมดูนะครับแต่งชุดพื้นถิ่นมีผ้าสบายคล้องคอครับ
ทำบุญตักบาทข้าวสารอาหารแห้ง
นิมนต์พระสิบเก้ารูปมาร่วมทำบุญกัน
ทุ่งออกยานาอำแดงอำเภอหนองฉางครับ
จุดนี้ก็เป็นการจำลองสะพานชมทุ่งของทุ่งออกยานาอำแดงครับ
ซึ่งเป็นสะพานมอนของจังหวัดกาญจนบุรีเอามาไว้ที่นี่ด้วยครับ
เป็นแหล่งเรียนรู้การทำนาเพาะปลูกข้าว
เป็นแลนด์มาร์คจุดเช็คอินสำคัญแล้วก็เป็นร้านคาเฟ่
เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอุทัยธานีสาธุสาธุสาธุครับ
ปิดท้ายที่วัดสารปูนที่อายุทยาหน่อยครับ
เจ้าคณะอำเภอพระนครศรีอยุธยาและเจ้าอาวาสวัดสารปูน
นำพุทธศาสนิกชนพร้อมใจกัน
วันนี้ก็ทำบุญตักบาทแล้วก็เวียนเทียนนะครับ
รอบพระอุโบสถเก่าแก่สามรอบแล้วก็ฟังเทศฟังธรรมครับ
เพื่อระลึกถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
วันวิสาขบูชาวันนี้
แล้วก็เป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวด้วยครับ
อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ทำบุญวันนี้ด้วยนะคะ